คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของโครงการชิมช็อปใช้กันหน่อย

เมื่อวานนี้บ่ายโมงสี่สิบห้าเต็มเรียบร้อยแล้ว
วันนี้แปดโมงเช้าเร็วมากครับ

แต่ว่าย้ำว่าก็ไปเรื่อยครับวันละหนึ่งล้านสิทธิ์จนครบสิบล้านนั่นเองนะครับนะฮะ

เขามีการเตรียมเรื่องของขยายผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมด้วยครับ
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ออกมากล่าวถึงแผนการรองรับความสนใจ
จากประชาชนที่ไปลงทะเบียนโครงการชิมช็อปใช้
โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนแน่นอนวันนี้แหละครับวันที่สองแล้ว
มีผู้สนใจลงทะเบียนเต็ม หนึ่ง ล้านคนตั้งแต่ แปด โมงครับ
โมงสิบเอ็ดนาทีเฉลี่ยนาทีละคนแล้วอะครับแป๊บเดียวเอง

กระทรวงการคลังก็จะมีการพิจารณาร่วมกัน
หน่วยงานที่รับผิดชอบอีกครั้ง
ว่าจะมีเรื่องของการขยายจำนวนผู้รับสิทธิ์ในอนาคตหรือไม่
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับทางด้านของกระแสการตอบรับในห้าวันแรก
ว่าจะมีผู้สนใจเข้าไปลงทะเบียน
แน่นเหมือนกับที่ผ่านมามากน้อยเพียงใด
นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีร้านที่แสดงความจำนงเข้าร่วมลงทะเบียนใน
เป็นโครงการในส่วนของผู้ประกอบการเพิ่มอีก สองหมื่น ร้านค้าทีเดียว
จากเดิมเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นร้านค้า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับประชาชนที่จะได้มีทางเลือกมากขึ้นนะ
สำหรับมาตรการชิมช็อปใช้เปิดให้ลงทะเบียน
ตั้งแต่เที่ยงคืนของ๒๓กันยายน
ลงทะเบียนครบ หนึ่ง ล้านคนในช่วงบ่ายสามโมงสี่สิบสามนาทีครับ
โดยเป้าหมายการลงทะเบียนก็อย่างที่บอกไปว่าสิบล้านคน
วันละหนึ่งล้านคนถ้าเป็นเช่นนี้คาดว่าแปดวัน
คงจะจองสิทธิ์เต็มครบสิบล้านคนแหละนะครับ
ค่ะ นะฮะก็คุณผู้ชมที่สนใจพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่นะ ค่ะ

ส่วนร้านที่จะสามารถไปใช้สิทธิ์ได้
คุณผู้ชมก็สามารถไปตรวจสอบได้ในเว็บไซต์เช่นกัน
บอกรายละเอียดไว้หมดเลยนะคะ ใช่ครับ